คุณผู้ชมครับ น้องคนนี้ รันทศจริง
อาของเด็กอายุสิบขวบมาร้องสื่อ
บอกหลานสาวสิบขวบนะโดนอะไรบ้าง
ใช้มีดอิโต้ทุบเอาสรรมีดฟันหลัง
เอาไม้แขวนเสื้อตีเอาไม้กวาดตีเป็นแผลเต็มตัว
ไม่ใช่ครับยังไม่หมดครับสิ่งที่ผมพูด
ความรันทศของชีวิตน้องสิบขวบคนนี้
ตามผมมาครับนี่คือร่องรอยบาดแผลครับ
บนแผ่นหลังของน้องอาลิซ่าสิบขวบเองฮะ
รอยสันมีดอิโต้นะครับเอามาทุบ
รอยไม้แขวนเสื้อรอยไม้กวาดเอามาฟาด
ส่วนที่เบ้าตาก็เขียวช้ำที่หางตาก็มีรอยช้ำเลือดในดวงตา
โอ้โห สิบขวบ ฮะ นี่เด็กสิบขวบเจอเรื่อง ขนาดนี้นะคะ
ครับเป็นร่องรอยแผลเก่าแผลเป็นแล้วแผลเป็นอีกนะ
ตกสะเก็ดแล้วเป็นใหม่ มีการถูกจับศีรษะกระแทกกับกำแพงด้วย
เป็นแผลชะกันนะ น้องอาลิซ่าเล่าบอกว่า
โดนทำร้ายสัปดาห์ละสามครั้งมันเป็นกิจวัตรหรือไงลูก
ก ที่หนูโดนเนี่ย บางเดือนโดนเกือบทุกวัน ค่ะ
ทั้งที่ร้องขอชีวิตนะครับแต่ก็คนทำไม่ยอมหยุด
หนักที่สุดยังไงลูกโอ้โหนี่มาทำให้ดูด้วย
หนักที่สุดเมื่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง นะครับ
ถูกมีดอิโต้จี้ท้ายทอยแล้วเอาด้ามมีดเนี่ย
กับสันมีดฟันลงบนแผ่นหลังครับคุณผู้ชมฮะ
น้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือคนข้างบ้าน
แล้วพาขี่รถจักรยายนมาส่งที่บ้านน้าสาวของพ่อ
แล้วแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองสงขลาครับ
ยังไม่หมดครับคุณผู้ชมฮะความลันทดของน้องคนนี้
นายฮาริรักษ์อายุสามสิบสองปีเป็นอาอยู่หมู่หนึ่งตะบนสทิง
หม้ออำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเล่าบอกว่า
แม่แท้เนี่ยคลอดน้องอาลิซ่าที่ไหนรู้ไหมครับ
ระหว่างถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำจังหวัดสงขลา
เรือนจำติดต่อพ่อบอกพ่อมารับลูกไป
ตอนนั้นพ่อมีภรรยาใหม่แล้วคือนางสาวพัชรพร
ก็มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงใช่ไหมไปรับอาลิซ่ามามาดูแลต่อ
แล้วก็รอจนกว่าแม่จะพ้นโทษ ยังครับยังไม่หมด
แต่ตอนที่อาลิซ่าอายุได้เจ็ดขวบครับ
พ่อถูกจับติดคุกปีนึงฮะ คดียาเสพติด
พ่อก็เลยเลิกกับแม่เลี้ยงไปมีครอบครัวใหม่อีก
ส่วนแม่เลี้ยงก็ไปมีครอบครัวใหม่เหมือนกัน
แล้วก็มารับน้องอลิซ่าไปดูแลต่อเพราะอยากจะมีลูกของตัวเองจริง
อาลิซ่าเหมือนลูกแท้
คุณผู้ชมครับ น้องอลิซ่าแปดขวบถัดมาปีเดียวแม่เลี้ยงติดคุกครับ

แม่เลี้ยงติดคุกคดี ยาเสพติดไปอีกคุณวราพรไม่มีคนดูแลอีก อืม ค่
ก็เลยฝากให้น้องสาวคือนางสาวมาลาตีอายุสิบเก้าปี
ขออภัยนะเป็นสาวธอม เป็นคนดูแลแทนต่อไป
โดยนางสาวมาลาตีนะได้พาน้องอลิซ่ามาอยู่ด้วยที่บ้านเช่า
ที่ถนนไซบุรีตะบนบ่อยางอำเภอเมืองใช่ไหม
แล้วมาลาตีเนี่ยมีแฟนผู้หญิงชื่อเมย์อายุสิบเจ็ดนะครับ
บังคับให้อลิซ่าทำงานบ้านถ้าทำไม่ถูกใจทำร้ายทำร้ายทำร้ายน้องฮะ
นานกว่าหนึ่งปี โอ้โหคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
คือเขาไม่ได้ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกัน ห่างกันมากอะ ใช่
แล้วก็พอคนนี้จะเลี้ยงไปติดคุกซะเอาลองฟังอาเล่าหน่อยฮะ
สงสารมากคือตาแดงเห็น ไม่ใช่ตาแดงตามันรอยฟกช้ำอะแล้วก็ยืนผอมแห้ง

ตกใจอะ
ก็เสียใจก็ก็แค้นอยู่เหมือนกันคือไม่ไม่ไม่น่า
เราไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเรา
เราเคยเห็นแค่ในข่าวอะไรประมาณนี้ครับ
ตำรวจเอกภูวราแก้วพารัตน์นะครับ
ท่านผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลานะครับ
สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามตัวนางสาวมาลาตีและนางสาวเม
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างหลบหนีมาดำเนินคดีให้ได้ครับ